คนงานบริษัทรับถมดินเดือดนะครับ
ไม่พอใจเพื่อนร่วมงานชักมีดไล่ฟันฮะ

อีกฝ่ายเขาไม่ได้มีมีดเขามีปืน
เขายิงสวนจนได้รับบาดเจ็บเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้ตำรวจสภบางปูเข้าตรวจสอบ
คนงานบริษัทรับถมดินแห่งหนึ่ง
บนบางปูใหม่อำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับ
หลังรับแจ้งเหตุมีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บ
ที่เกิดเหตุพบนายวราพงศ์กายขุนทศอายุ สี่สิบเอ็ด ปี

มีแผลถูกยิงเข้าเอวขวาแล้วก็แผลฉีกขาดที่ไหล่ซ้ายนะครับ
กู้ภัยปฐมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ที่เกิดเหตุยังพบรูกระสุนสี่รูตามประตูและกำแพงของห้องพัก

มีหัวกระสุนตกอยู่หนึ่งนัดตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ทีนี้สอบถามคนเจ็บเล่าให้ฟังได้แบบนี้ครับ
บอกว่าผู้ก่อเหตุคือนายสุนันวงสุพรรณเป็นเพื่อนร่วมงาน

แต่จู่ครั้งนี้ไม่ได้กินเหล้าด้วยกันนะ
ครั้งนี้ไม่ได้กินด้วยกันแต่เดินมาหาเรื่อง
แล้วก็ถามว่าจะเอาอะไรกับกูจะเอายังไง
ตัวเขาเองก็เลยเปิดประตูห้องจะไปคุยด้วย
แต่กลับถูกอีกฝ่ายไล่ยิงจนได้รับบาดเจ็บทันทีนะครับ
ส่วนคนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าไม่รู้ทั้งคู่มีปัญหาอะไรกันนะครับ

จะเห็นนั่งกินเหล้าด้วยกันอยู่หน้าห้องเป็นประจำเลย
ก่อนเกิดเหตุนะฮะขณะที่คนเห็นเหตุการณ์กำลังนอนอยู่นะครับ
ปรากฏว่าคนเจ็บเห็นไปเคาะประตูห้อง
ขอยืมไฟแชคพร้อมกับบอกว่าพี่ไม่ยอม
คนขับรถคันตองหนึ่งมันตบหน้าพี่
ตัวคนเห็นเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟังบอกโอ้ค่อยพูดค่อยจากันนะครับ
แต่ตัวคนเจ็บก็ไม่ยอมส่งไลน์เข้าไปในกรุ๊ปคุณ
คือในกรุ๊ปมีใครบ้างล่ะคือเพื่อนร่วมงานทั้งนั้นนะนะ
ท้าทายผู้ก่อเหตุครับจากนั้นได้ยินเสียงทั้งคู่เนี่ย
ยืนคุยกันอยู่หน้าห้องเพราะผู้ก่อเหตุคงมาเคาะประตูเรียกไงคุณ
ก่อนที่คนเจ็บจะชักมีดไปไล่ฟันผู้ก่อเหตุเขาก่อน
ผู้ก่อเหตุวิ่งหนีไปครับผ่านไปไม่นานครับ
ผู้ก่อเหตุกลับมาพร้อมกับอาวุธปืนนะครับ
แล้วก็เกิดเป็นเหตุการณ์ที่มีการยิงกันนะฮะ
เรื่องต้นตำรวจนำคนเจ็บและคนเห็นเหตุการณ์
ให้ปากคำเพิ่มเติมที่สพบางปูนะครับ
แล้วก็ต้องติดตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุ